คุณผู้ชมคะประชาชนจำนวนมากค่ะ
ยังคงเดินทางไปนำดอกไม้สด
เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
รมนาศบอพิษที่ริมกำแพง
พระบรมมหาราชวังเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่าเปิดให้ประชาชนมากราบศักระได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็เดินทางกันมาจากทั่วทุกสารทิศแล้วค่ะ
เราไปดูบรรยากาศจากคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังค่ะ

ช่วงสายวันนี้นะคะที่บริเวณซุ้มพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
เพื่อมาวางดอกไม้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยหลายคนยังตั้งใจมาเป็นจิตอาสาทำความดีเพื่อพ่อในวันนี้อีกด้วยค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สามภายหลังจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
ตั้งซุ้มพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่บริเวณริมกำแพงพระบรมมหาราชวังถนนหน้าพระลาน
เพื่อให้ประชาชนร่วมถวายพวงมาลัยดอกไม้สด
วลีเล็กประสานและกัญญาวีพิพัฒน์ไกรภพจิตอาสาที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังบอกว่า
วันนี้ตั้งใจมาเพื่อถวายดอกไม้ระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
แม้จะผ่านมาแล้วหนึ่งปีแต่ก็ยังคงรู้สึกใจหาย

คุณลุงจรุงดาดื่นประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีประกอบอาชีพเกษตรกร
วันนี้เดินทางมาเพื่อกราบสักการะเบื้องหน้าพระ
บรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และได้ร้องเพลงชาวนาอาลัยที่แต่งขึ้นเองเพื่อถวายแด่พระองค์ท่าน
แล้วก็ ตั้งใจมาหลายครั้งแล้วว่า วันนี้จะต้องมาร้องให้พ่อหลวงได้ฟัง
แต่วันนี้ก็ทำหน้าที่แทนชาวนาทั้งประเทศ
แล้วก็มาร้องเพลง ส่งสวรรคาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็จะนำคำสอนของพระองค์ท่านไปปฏิบัติ
แล้วก็หวังใจอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ
คงจะต้องรักไข้สามัคคีปองดองกัน
คุณลุงจรุงยังบอกอีกว่าตนในฐานะชาวนาคนหนึ่ง
ตั้งใจจะนำคำสอนของพระองค์ท่านไปปฏิบัติ
เป็นคนดีของประเทศชาติและบอกเล่าสู่ลูกหลานต่อไป
ส่วนประชาชนที่ตั้งใจจะมาวางดอกไม้ถวายสักการะ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันนี้นะคะ
ยังคงมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ